มาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับเพราะว่าอย่าง
ที่คุณเขมสอนคุณรัชพรได้เกริ่นไป
ถึงแม้ว่าพายุรายอีจะสลายตัวแล้วก็ออกจากเมืองไทยของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าหลายบริเวณของประเทศไทยนั้นยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่ายังคงมีปัจจัยหลักสองปัจจัยนะครับ
ตอนบนปัจจัยสำคัญก็คือการก่อตัวของร่องฝนสีฟ้า
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าขณะนี้เป็นบริเวณที่ทำให้เกิดฝนตกชุกเช่นเดียวกันนะครับ
ขณะนี้เองร่องฝนนี้มีการเลื่อนลงมาพาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
นั่นก็หมายความว่าในระยะนี้บริเวณดังกล่าวนั้น
บนท้องฟ้าก็จะมีท้องฟ้าเมฆอึมครึม
แล้วก็มีโอกาสเกิดฝนกระจายตัวอย่างต่อเนื่องในหลายจุดหลายพื้นที่
ในขณะเดียวกันครับบริเวณทางตอนล่างของประเทศไทย
ขณะนี้ก็ยังได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

อบเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้พัดเข้ามาปกกลุ่มบริเวณดังกล่าว
ขออภัยนะครับเอาหอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวเบงกอ
เข้ามาปกกลุ่มบริเวณดังกล่าวยังคงทำให้เกิดฝนตกนะครับ
ระนองจันตราดยังมีฝนตกเยอะ
แล้วก็ในบริเวณฝั่งอ่าวไทยนะครับ
พังงาภูเก็ตกระบีฝนตกหนักเช่นเดียวกัน
คลื่นลมสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ
ชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ทีนี้เรามาดูนะครับว่าในแต่ละภาคของประเทศไทย
สภาพอากาศภาพรวมเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
อย่างที่บอกไปครับว่าในระยะนี้บริเวณดังกล่าวนั้น
ยังคงได้รับอิทธิพลจาก ร่องฝนที่แผ่ลงมานะครับ
ดังนั้นจึงทำให้บนท้องฟ้ามีเมฆเป็นส่วนมาก
โอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ

โดยเฉพาะในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากสุโขทัยพิษณุโลก
ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ

มีเมฆเป็นส่วนมากแล้วก็มีฝนฟ้าขนองบางแห่ง
เฉลี่ยแล้วร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับ

ราชศรีมาบุรีลำร้อยเอ็ดสุรินศรีสะเกดและอุบลราชธานีนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
ในขณะที่บริเวณภาคกลางครับมีเมฆเป็นส่วนมาก
เช่นกันโอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
ส่วนมากอยู่บริเวณฝั่งตะวันตกนะครับกาญจนบุรีอุทัยธานี
ชัยนาธนครสวรรค์ลบบุรีต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนอง
เฉลี่ยแล้วร้อยละหกสิบของพื้นที่
นะครับส่วนใหญ่นั้นอยู่บริเวณจังหวัดปราจีนบุรีสะแก้วระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียสครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตร
ล่องใต้ไปฝั่งอ่าวไทยครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนอง
เฉลี่ยแล้วร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับใครจะไปบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช
ระวังฝนก็หน่อยเพราะว่ามีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนอง
ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งไปคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร มาฝั่งอันดามันกันบ้างนะครับ
มีเมฆเป็นส่วนมากเช่นเดียวกันแล้วก็มีฝนฟ้าขนอง
ร้อยละหกสิบของพื้นที่ส่วนใหญ่จุดเดิมๆนะครับระนองพังงาภูเก็ตกระบี่
ที่เหล่านี้หลายจุดกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยต้องระวังเรื่องของน้ำหลากดินถล่ม

สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียต

บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสามเมตร
มาปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ

โอกาสการเกิดฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่นะครับ
ช่วงบ่ายนั้นก็จะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆอึมครึมบนท้องฟ้าให้เกิดขึ้น

มีทั้งเรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นด้วย
นี่คือในเมืองไทยครับใครที่จะเดินทางไปต่างประเทศ
ต้องระวังกันหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มีพายุหนึ่งลูก
การว่าจะส่งผลต่อหลายประเทศเลยทีเดียว
แปลว่าแข็งแรงมีอำนาจ
ความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
จุดแรกที่พายุลูกนี้จะเคลื่อนที่เฉียดไป
ก็คือบริเวณทางตอนบนของไต้หวัน
หลังจากนั้นก็จะไปเฉียบบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศจีนต่อก่อนที่จะมุ่งหน้าขึ้นไปบริเวณประเทศญี่ปุ่นนะครับ
การว่าจะส่งผลต่อลักษณะอากาศประเทศญี่ปุ่นครึ่งประเทศเลยนะครับ
ก็คือตอนกลางจนถึงตอนล่างในช่วงต้นสัปดาห์หน้า
ดังนั้นตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้ใครไปไต้หวันไปจีนไป ญี่ปุ่น
ต้องตรวจสอบสถานการณ์พายุลูกนี้อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
ขอให้มีความสุขกับวันหยุดสุดสัปดาห์นี้นะครับ

สวัสดีครับ